ท่านผู้ชมครับมีรอปภของไซส์งานก่อสร้างแห่งหนึ่ง

เขาร้องขอความเป็นธรรมหน่อยค่ะนะ
ตอนที่ทำงานอยู่เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะ
ประตูอะนะเป็นประตูเหล็กนะครับ
มันล้มลงมาทับเขา ดูแผลเขาสิคะ
ทับจากด้านหลังแต่ว่าหน้าเนี่ยกระแทกพื้น
แล้วเข้าโอ้โหเบ้าตรงเบ้าตาเลยเนี่ยค่ะนี่สภาพวันเกิดเหตุนะฮะ
ตาเกือบบอด ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นอะไรเท่าไหร่นะครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าบริษัทไซส์งานตรงนั้นเนี่ย
ยังไม่ได้มารับผิดชอบเยียวยาดูแลเขาเลย ค่ะ
เคยบอกว่าจะมาช่วยเหลือด้วยเงินสามหมื่นบาท
ก็แจ้งไว้ตั้งแต่วันเกิดเหตุแรกแล้วก็หายเงียบไปเลย
เขาก็เลยร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนหน่อย
เกรงว่าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือ
โอ้โหดูสิฮะนี่เย็บไปสิบเอ็ดเข็มนะ อื้อหือ
ที่ตาเนี่ย นายสังวานรถรื่นฮะอายุสามสิบสองปีเขาเป็นอดีตทหารพรานนะครับ
แต่ปลดประจำการแล้ว ก็เลยมาสมัครเป็นรอปภ.
อยู่ที่ไซส์งานก่อสร้างแห่งหนึ่งแถวไซน้อยนนทบุรี
กรกฎาคมนะประตูไซส์งานก่อสร้างล้มทับเขา
จนเจ็บหนักนี่ตาขวานี่แตกเย็บสิบเอ็ดเข็ม
กระดูกแก้มอีกนะ กระดูกแก้มขวานี่ก็แตกไปทับจอประสาทตา
ตานี่เกือบบอด ไม่นับร่างกายที่ฟกช้ำอีกหลายแห่งนี่ฮะ
ที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ ประตูนี้ล้มทับเขาเลย
สังวานนี่บอกว่าหลังจากเกิดเหตุนี้เขาสลบไปเลยนะฮะ
แล้วก็ไปรักษาอาการอยู่ในโรงพยาบาลนานหลายวัน
มีบริษัทรอปภต้นสังกัดของเขาที่มาดูแล
แต่บริษัทผู้ว่าจ้างที่เป็นไซส์งานก่อสร้าง เข้ามาถามไทยแล้วบอกเบื้องต้น
บอกเดี๋ยวจะมาช่วยเหลือเงินเยียวยาให้สามหมื่นหลังจากนั้นหายไปเลย
ไม่ได้มาคุยกันอย่างเป็นทางการหรือว่ามาช่วยกันอย่างเป็นจริงเป็นจัง
ก็เลยขอร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนหน่อย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราไปคุยกับคนเจ็บนะฮะก็คือสังวาน
วันนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในคืนวันนั้นประมาณ
ทุ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่วันนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นบ้างแล้วนะ แต่ก็
ยังมีร่องรอยที่ใบหน้าอยู่ สังวานบอกว่าคืนวันนั้นทำหน้าที่ดูแลประตูทางเข้า
งานก่อสร้างอยู่ อยู่อยู่ประตูเนี่ยมันล้มมาจากทางด้านหลังของเขา
ไม่ทันมองเห็น ประตูกระแทกเข้ามาทางข้างหลังใบหน้าเขาเนี่ยล้มลงไปกระแทกกับพื้น
สลบไปเลย พอได้สติขึ้นมาก็คลานออกมาจากประตู แล้วก็โทรหาแฟนบอกให้มาช่วยหน่อย
ตอนนั้นปวดที่ตาข้างขวามาก นี่นะฮะ หลังจากนั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
หมอบอกว่าจอประสาทตาขวาได้รับการกระแทกอย่างรุนแรง ถึงจะหายก็อาจจะใช้งานได้ไม่เหมือนปกตินะ
แล้วเส้นประสาทที่ใบหน้าบางส่วนเนี่ย จะไม่กลับมาเหมือนเดิมเพราะเส้นประสาทมันตาย เนี่ย อืม
สังวานบอกดูใบหน้าผมปัจจุบันก็ได้ มันยังไม่กลับเข้าที่เลย
นี่ปัจจุบันนะฮะ แล้วร่างกายก็ยังฟกช้ำอีกหลายแห่ง
ตอนที่รักษาอาการอยู่ทางไซส์งานก่อสร้างบริษัทก่อสร้างเนี่ย
ที่เป็นผู้ว่าจ้างรอปภจากบริษัทของเขาให้ส่งเขามาดูแลเนี่ย
ก็แค่มาพูดพูดเกริ่นเอาไว้แต่ยังไม่ได้มาคุยอย่างเป็นจริงเป็นจัง
ก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยอยากออกมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนตรงนี้หน่อย

เขาจะสามารถกลับไปทำงานได้เป็นปกติเหมือนเดิมหรือเปล่า

ก็มีทางบริษัทรอพอที่คอยเข้ามาดูแล
คอยมาเยี่ยมซื้อของมาฝาก
แล้วก็คอยเดินเรื่องเอกสารเกี่ยวกับทางโรงพยาบาลให้
ตอนที่ผมยังพักรักษาตัวอยู่

คือเขาเขาได้แต่สอบถาม
เขาบอกว่าเออเดี๋ยวจะเข้ามาหาเข้ามาเยี่ยม
แต่เขาก็เงียบ ครับ
ก็มีแจ้งมาว่าจะมีเงินเข้ามาช่วยเหลือ
จำนวนแค่สามหมื่นบาท
แต่ผมก็ยังไม่ได้รับตรงนั้น

วันนี้ทางบริษัทไซส์งานก่อสร้าง ส่งตัวแทนมาพูดมาคุยมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะฮะ
มาคุยกับนายสังวานรอปภของไซต์งานก่อสร้างที่เป็นคนเจ็บแล้ว
คุณกิจสดาขนันไทยอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทสายงานก่อสร้างนั้น
เขาก็บอกว่าขอชี้แจงผ่านทางไทยรัฐนิวโชว์ด้วย ค่ะ
เรื่องเป็นอย่างนี้ ก่อนอื่นขอยืนยันก่อนว่าทางบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจ
แล้วก็บอกให้ต้นสังกัดบริษัทรอปภของนายสังวานเนี่ยไปดูแลคนเจ็บอยู่ตลอด
แม้ทางบริษัทก่อสร้างที่มีไซต์งานแล้วสังวานมาเป็นรอปภอยู่
จะรู้มาก่อนนะไปสืบทราบมาว่าก่อนจะเกิดเรื่องถูกประตูล้มทับเนี่ย
สังวานเนี่ยไปดื่มเหล้าตอนสี่โมงเย็น ก่อนจะมาเข้าเวรตอนหนึ่งทุ่ม
ทางบริษัทเองก็ไม่ได้อยากเอาเหตุนี้มาเป็นประเด็น
ก็ถือว่าเอาละเมื่อประตูล้มทับก็ดูแลช่วยเหลือคนเจ็บอะไรกันไป
อันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะ ส่วนเรื่องการเยียวยาที่เคยบอกว่า
จะมอบเงินให้สามหมื่นบาทยืนยันว่าจะมอบให้แน่นอน
แต่มันมีกระบวนการขั้นตอนของบริษัทที่ต้องรอใบรับรองแพทย์จากคนเจ็บก่อน
แล้วเขาเพิ่งสั่งส่งใบรับรองแพทย์มาให้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาใบรับรองแพทย์นี้ไปให้ผู้บริหารเจ้าของบริษัท
เซ็นให้เป็นลายลักษณอักษรก่อน มันมีขั้นตอนกระบวนการของ
ทางบริษัทอยู่ สังวานอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไม ค่ะ
หายเงียบไปไม่นำเงินสามหมื่นบาทมามอบให้สักที แล้วก็
ยืนยันว่าช่วงที่พักรักษาตัวทางบริษัทไซต์งานก่อสร้าง ไม่ได้ไล่ออกนะฮะ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าเจ็บแล้วจะทำงานได้หรือเปล่า

จะดูแลรักษาค่าพยาบาลอะไรพวกนี้จะดูแลให้จนหายดีเลย
แล้วถ้าเงินเยียวยาไม่พอเนี่ยสามหมื่นบาทเนี่ย

ขอพูดหยาบเลยนะผมบอกว่าแบบนี้นะ
เฮ้ยน้อง ถ้ามึงตาบอดนะ พี่ก็ไม่ไล่มึงออก

จะไม่มีการไล่น้องสังวันเนี่ยออก
ก็คือให้กลับมาทำงานน้องกลับมาทำงานวันไหนกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ
ในขณะเดียวกันแนวทางการช่วยเหลือของบริษัทเนี่ย
เขาไม่ได้ทำงานเขามีใบรับรองแพทย์
เราก็มีสวัสดิการเรื่องสวัสดิการแรงงานเรื่องการจ่าย
ชดเชยรายได้ให้เขาอยู่แล้วนะครับเป็นรายเดือนอยู่แล้ว
นะครับ อ่าล่าสุดนะฮะทั้งทางฝั่งคนเจ็บก็คือคุณสังวาน
แล้วก็ตัวแทนของบริษัทไซส์งานก่อสร้างที่วันนี้เขามาคุยด้วยเนี่ย

สำนักงานของทนายกิติคุณต้นยาง
ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
สักไม่เกินสิบโมงเช้า
จะขอความชัดเจนจากทางบริษัทไซส์งานก่อสร้าง
ว่าจะดูแลคนเจ็บอย่างเป็นทางการแบบไหนอะไรยังไง
ถ้าไม่ชัดเจน ทางคุณสังวานเขาบอกเขาก็จะไปแจ้งความไว้ก่อนกับสพไซน้อย
เกี่ยวกับเรื่องของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บอะไรประมาณอย่างนี้
เพราะว่าเขาทำงานอยู่ยืนอยู่แล้วประตูเนี่ยมันหล่นลงมาทับเขา
จากทางด้านหลังซึ่งเขาไม่เห็นประมาณอย่างนั้นนะฮะ